หรือเปล่าครับ ถ้าดูจากแกนหลักแล้วนะครับ
ด้วยมาตรฐานเดิมนะครับอาจจะเอามาวัดเป็นบรรยัตยางไม่ได้
แต่ว่าดูแล้วมันก็มีโอกาสนะครับที่จะไปถึงความฝันในการป้องกันแชมป์ได้นะครับ
ย้อนไปปี สองพันสิบสี่ นะครับประกาศรายชื่อมา ยี่สิบสอง คนในครั้งนั้นนะครับ
ซึ่งผลการแข่งขันในปี สองพันสิบสี่ ทีมไทยก็ปิดฉากอย่างที่ผมบอก
ไปรอคอยกว่า สิบสอง ปีนะครับกลับมาทวงแชมป์สำเร็จนัดชิงชนะมาเลเซียด้วยประตูรวมสองนัดสี่ต่อสามนะครับโดยรอบชิง นัดสอง
ทีมไทยนั้นได้ประตูสำคัญนะครับจากทางชาริลชัปปุยแล้วก็ชนาธิปสรงกระสินธ์ในช่วงท้ายเกม
ถือว่าเป็นปิดเกมนะครับทำให้ไทยนั้นกลับมาคว้าแชมป์ตามภาพที่เห็นครับ
มาลองเปรียบเทียบผู้เล่นกันหน่อยนะครับในปี สองพันสิบสี่ ที่เราเป็นแชมป์กับในปัจจุบันก็คือปี สองพันสิบหก นะครับ
ไปดูตำแหน่งผู้รักษาประตูกันก่อนนะครับ
ตำแหน่งผู้รักษาประตูในปี สองพันสิบสี่ ที่เราเป็นแชมป์ส่งผู้เล่นเพียงแค่ สอง คนในตำแหน่งนี้นะครับ
มาครั้งนี้เพิ่มอีกหนึ่งคนก็คือสินทวีชัยหทัยรัตนกุลนะครับ
สำหรับสินทวีชัยเนี่ยต้องบอกว่าเป็นจอมเก่านะเพราะ
ว่าลงเล่นรายการนี้เนี่ยถ้านับแล้วครั้งนี้ด้วยเนี่ย
ก็จะเป็นครั้งที่ห้านะครับแต่น่าเสียดายก็คือสินทวีชัย
ยังไม่เคยได้แชมป์รายการนี้เลย ใกล้เคียงสุดก็แค่รองแชมป์ ครับ
รองแชมป์ไปสามสมัยนะครับมาครั้งนี้ก็มีโอกาสเหมือนกัน
ส่วนแผงหลังนะครับ ก็มี สี่ ผู้เล่นที่ยังคงเดิมก็คือ
พีรพัฒน์โนชยา อดิศรพรหมรัก รวินวัฒน์บุญยง และธนบูลเกษารัตน์นะครับ
ส่วนผู้เล่นที่เปลี่ยนหน้าจากครั้งที่แล้วติดมาในครั้งนี้ก็มี
ลงเล่นรายการนี้มาสามครั้งแล้วนะครับแต่ยังไม่เคยเป็นแชมป์ครับ
ส่วนกรวิทนามวิเศษก็ติดมาด้วยรวมถึงประชุมประทุมชูทองและทริสตองโดนะครับ
ที่ไล่เลียงมาธีรทรกรวิทย์ประทุมและทริสตองโดสี่คนนี้
ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่มีโอกาสของพวกเขา
ส่วนกองกลางนะครับน่าสนใจก็คือผู้เล่นแปดคนในครั้งที่แล้วนะครับยังอยู่ในชุดนี้ครบทั้งหมดนะครับ
ที่เป็นชุดหลักจากการคัดบอลโลกในครั้งที่แล้วบาดเจ็บไปนะครับก็เลยไม่ติดนะครับ
ที่กองหน้าเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ
มีธีรสินแดงดาแล้วก็ศิโรธชัดทองนะครับ

ศรีโรชัดทองนี้ถือว่าน่าสนใจเพราะว่า
สื่อต่างประเทศเนี่ยเขายกให้ว่าซีโรดหรือว่าปีโป้เนี่ยชื่อเล่นเนี่ยนะ
น่าเป็นจะเป็นผู้เล่นที่น่าจับตามองแล้วก็มีโอกาสที่จะ
เป็นดาวรุ่งที่ประสบความสำเร็จในการแข่งขันรายการนี้ครับ